กรมสุขภาพจิตนั้นนะครับระบุว่าคนที่เลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพไม่ถือว่าเป็นคนที่มีปัญหาทางจิต
เนื่องจากว่าเป็นกระแสความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
แต่ก็ไม่อยากให้คนที่เลี้ยตุ๊กตาลูกเทพนั้นหมกมุ่นมากจนเกินไป
จนกระทั่งตัดขาดกับสังคมและคนรอบข้างครับ
นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธินนะครับผู้อำนวยการสถาบันกัลยาราชนครินทร์กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
รับว่าการเลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพเป็นไปตามกระแสความนิยม
ซึ่งมนุษย์ทุกคนก็มีความเชื่อเพื่อยึดเหนียวจิตใจเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
จึงไม่ถือว่าพฤติกรรมดังกล่าวเข้าข่ายโรคจิต แต่เตือนว่าไม่ควรจะหมกมุ่นหรืองมงายว่าตุ๊กตาลูกเทพเป็นสิ่งมีชีวิต
จนกระทบต่อตัวเองและผู้อื่นนะครับรวมถึงการพูดคุยสื่อสารกับตุ๊กตาลูกเทพ
อาจทำให้พูดคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง และถูกตัดขาดจากสังคมรอบข้างครับ
เสมือนเขาเป็นสิ่งมีชีวิต

ซึ่งจะพยายามบอกว่านั่นคือปกติ

ด้านพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วนั้น
ก็กล่าวถึงกระแสการเลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพนะครับ
ว่ามีวัดบางแห่งมีการปลุกเสกลงยันตุ๊กตา

ตามหลักของพระพุทธศาสนา
พระพุทธเจ้านั้นสอนให้คนพิจารณาหลักของการมีเหตุผล

และหันมายึดหลักพระไตรสรณคมนะครับ
ตามแนวทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า

คนไทยรู้หลักพุทธศาสนาเพียงร้อยละสิบเจ็ด
ขณะที่ร้อยละ แปดสิบสาม ไม่รู้หลักพุทธศาสนาครับ

ไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลาถือเป็นการเพิ่มภาระ
ทั้งทั้งที่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น
สอนให้รู้จักการปล่อยวาง

สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติระบุว่า
การที่ญาติโยมนำตุ๊กตาลูกเทพไปให้พระสงฆ์ทำพิธีปลุกเสก
ถือว่าไม่มีความผิดเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ

เป็นไปตามกระแสที่คาดว่าอีกไม่นานก็คงจะเงียบหายไปเองนะครับ
โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้สั่งการไปยังคณะสงฆ์วัดต่างๆ
ให้ร่วมสอดส่องดูแลอย่าให้มีการทำพิธีปลุกเสกใด
พร้อมเตือนสติประชาชนไม่ให้ลุ่มหลงหรืองมงายครับ